พัทธลุงนะคะมีเหตุการณ์

ทีนี้ก็ออกไปไล่ควิดทั้งเด็กแล้วก็รถรา

แล้วก็ทำให้คนที่อยู่บริเวณนั้นตกอกตกใจ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

แต่ว่าที่ลำปางเป็นควายเพศผู้
คลั่งแล้วก็หลุดออกมาไล่ควิดชาวบ้าน

ครับ เฮ้ยลุกลุกลุกขึ้นนะลุกขึ้นนะ

วิ่งหนีไปก็ยังหัวเราะไปได้อยู่นะฮะ
แต่ว่าก็น่ากลัวอยู่เพราะเขาคงงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่นี่ก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยกันนะคะ
จนเจ้าหน้าที่บางคนเมื่อสักครู่นี้เกือบถูกควายควิด

ขณะที่เข้าไล่จับควายที่บริเวณหลังศูนย์กู้ภัยอำเภอกเกาะคาบ้านสาราชัย

มีทั้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์พร้อมด้วยตำรวจสภเกาะคาและหน่วยกู้ภัยไปช่วยกัน
หน่วยงานนี้ไปไล่ต้อนควายเพศผู้อายุประมาณสี่เดือน
หลุดออกมาจากคอกเลี้ยงควายบ้านแม่หลง

วิ่งไปทั้งในตลาดตัวเมืองเกาะคาแล้วก็วิ่งไปจุดอื่นด้วย
วิ่งไปอย่างเดียวไม่น่ากลัว
แต่เขาวิ่งไล่ควิดไปด้วย
ควิดทั้งชาวบ้านทั้งรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
แขนหักและหายปลาร้าหักด้วย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตามหาตัวเขาเนี่ยนะคะ
ชั่วโมงด้วยกัน จึงพบควายตัวดังกล่าวและได้ไล่ต้อนพร้อมกับยิงยาซึมสองเข็ม ควายตัวนี้ ครับ
สิ้นฤทธิ์เนี่ยโดนยาซึมไป เดี๋ยวเขาจะค่อยๆซึมลงนี่เจ้าหน้าที่จังหวะนี้จับได้นะฮะ สุดท้ายจับตัว
ไว้ได้แบบนี้นะคะสอบสวนสอบสวนเจ้าของนะ ทราบว่าควายตัวนี้เป็นของผู้ชายคนหนึ่ง อ่าเขาบอกว่าซื้อมาจากตลาดนัดวัวควายที่อำเภอเกาะคา ปรากฏว่าเช้าเมื่อวานนี้ เชือกที่มัดเขาไว้เนี่ยขาดทำให้ควายวิ่งหนีเตลิดจนเกิดเหตุครับ อ่า ไม่ได้สอบสวนควายนะ ครับ การณ์วุ่นวายในชุมชน เบื้องต้นผู้

ได้ซื้อควายตัวนี้มาจำนวน สอง ตัวเออเขาได้ซื้อควายเพศเมียอายุ หนึ่ง ปีมา จำนวน สอง ตัว จากชาวบ้านในพื้นที่บ้านธรรมเถียรอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง โดยตั้งใจซื้อมาเลี้ยงไว้ที่ร้านอาหารพื้นบ้านเปิดใหม่ริมถนนบายพาส เนื่องจากบริเวณร้านเนี่ยจะมีสภาพธรรมชาติที่เป็นทุ่งนา อ่า ค่ะ ค่ะ
อืมจึงมีแนวคิดว่าจะเอาควายเนี่ยมาเลี้ยงแบบธรรมชาติซะ ใครที่ไปรับประทานอาหารก็ชมทุ่งนาไปด้วยเป็น ครับ
วิถีการทำนาสมัยก่อนไปด้วยนะฮะ
ค่ะซึ่งหลังจากที่มีแนวคิดแบบนี้นะคะ
บอกว่าจะเอามาควายจะเอาควายมาเลี้ยงแบบธรรมชาติ

แล้วสวมเสื้อสีสะท้อนแสง

ทำให้ควายที่ซื้อมาเขาเห็นเขาก็ตกใจค่ะ
วิ่งตะเลิศหนีออกไปแล้วก็นี่แหละค่ะ
ออกไปวิ่งไปควิดคนบ้าง
สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนในชุมชน
แล้วก็ได้รับความเสียหายด้วยสำหรับทรัพย์สินบางส่วนนะคะ
เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่ายินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดค่ะ